สวัสดีค่ะพี่อ้อยมาแล้วนะคะเราเจอกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ช่วงนี้นี่ฟ้าฉ่ำฝนหน่อยนะคะช่วงที่เรากำลังจะบ๊ายบายฤดูฝนแล้ว
รับมือทั้งเรื่องการเดินทางทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะความกังวลยังคงเกิดขึ้นเอ๊ะสามารถเปิดได้แล้วจริงหรือเปล่า
เราจะมีคลัสเตอร์อะไรใหม่ใหญ่ขนาดไหนหรือเปล่า
ก็นั่นแหละค่ะไม่ว่ากังวลขนาดไหนชีวิตและปัญหาเศรษฐกิจก็ต้องรับมือเดินหน้าต่อไป
เพียงแต่แค่ว่าไม่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงเราต้องดูแลตัวเองดีที่สุดเช่นกันนะคะ
หน้ากากยังคงต้องใส่กันอย่างแน่นๆค่ะวัคซีนฉีดให้ครบก็อย่าเพิ่งจบกับหน้ากากนะคะ
ตอนนี้เข็มสามเริ่มมาแล้วตกลงยังไงดีดูแลตัวเองยังไงยังต้องทิ้งระยะห่างระหว่างกัน
บางทีความกังวลรู้แหละว่ามันทุกข์แต่อย่างน้อยการกังวลคือความกลัวและน่าจะเป็นสติอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
พี่อ้อยเคยพูดเสมอว่า ความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย บางคนเจอความรักในวัยหนึ่งอาจจะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่า ไปเจอปัญหาความรักในอีกวัยหนึ่งนะคะ
และวันนี้เป็นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ปัญหาความรักอย่างเดียว แต่พ่วงปัญหาครอบครัวด้วย ลองติดตามดูนะคะ
อันนี้ถามมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูชื่อเนอายุยี่สิบสองปีแล้วหนูมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับทางบ้านอยากจะขอคำปรึกษาพี่อ้อยค่ะ
ครอบครัวหนูเนี่ยมีด้วยกันห้าคนพ่อแม่พี่ชายพี่สาวแล้วก็เนเอง บ้านเนไม่ใช่บ้านหลังใหญ่พี่ชายกับพี่สาวของเนแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่ยังอาศัยอยู่ในบ้าน
ดังนั้นด้วยความที่บ้านเรามีแค่สามห้องนอน เนก็เลยต้องไปนอนรวมกับพ่อแม่มาได้ปีกว่าแล้วค่ะ ซึ่งการไปนอนรวมกับพ่อแม่ทำให้เนได้รู้ถึงความลับบางอย่าง
ปกติเนเป็นคนชอบเล่นมือถือก่อนนอนซึ่งที่นอนเนเนี่ยจะแยกออกมาจากพ่อแม่เนจะนอนติดเตียงคืออยู่กับเตียงฝั่งคุณพ่อมีอยู่คืนหนึ่งขณะที่เนกำลังนั่งพิงกำแพงเล่นมือถืออยู่เนสังเกตว่าพ่อก็นอนเล่นโทรศัพท์เหมือนกันด้วยความอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมดึกแล้วพ่อยังเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เลยใช้กล้องมือถือของเนซูมไปที่หน้าจอมือถือของพ่อ
ซึ่งเนเห็นว่าพ่อกำลังคุยไลน์อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นส่งรูปมาให้คุณพ่อค่ะ ทีแรกก็คิดว่า เอ๊ะ เพื่อนเขาหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่หลังๆ พ่อจะแชทเวลาเดิมๆจนผิดสังเกต เนเริ่มสังเกตพ่อแล้วเช่นกัน เริ่มเห็นอะไรมากขึ้น เริ่มเห็นสติกเกอร์บอกรัก กอด หอม ที่พ่อส่งไป และเขาก็ส่งตอบกลับมา
หลังจากที่เนทราบว่าพ่อคุยกับผู้หญิงคนนั้นทุกคืน คราวนี้เนก็จะแอบดูข้อความของพ่อทุกวัน ถึงว่าเอ๊ะทำไมข้อความเหล่านี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แต่พี่คะสิ่งที่เนเห็นก็คือสลิปที่พ่อโอนเงินให้เขาใช้ทุกวัน
ทั้งที่กับคนในบ้านคุณพ่อประหยัดมาก
จนกระทั่งวันหนึ่งเนไม่ไหวเพราะรู้สึกสงสารแม่
แต่ก็ไม่แน่ใจเรื่องพ่อก็เลยไปแอบหยิบมือถือของพ่อมาดูค่ะ

พ่อแอบคบกับคนอื่นอยู่
ส่งเงินหลักร้อยหลักพันให้ผู้หญิงใช้ทุกวัน มีการนัดเจอกันถ่ายรูปที่ร้านอาหารด้วยกัน มีแม้กระทั่งคุยเรื่องบนเตียง
มันเป็นเรื่องปกติซึ่งดูจากการคุยผู้หญิงคนนั้นก็ทราบดีนะคะว่าพ่อมีครอบครัวอยู่แล้ว

อ้อยจะไม่ค่อยจะรู้สึกตกใจ

และบางคนยึดคติว่าฉันยุ่งกับเธอ
ไม่ได้ยุ่งกับครอบครัวเธอก็มี
วันนั้นเนตัดสินใจเอามือถือตัวเอง
อัดวีดีโอหน้าจอของพ่อเก็บไว้ ทุกคืนที่เนแอบดูตัวชา
ค่ะเจ็บในอกมากเหลือเกินทุกครั้งที่เขาคุยกันคุณแม่เน
ก็นอนอยู่ข้างๆเขาเราทั้งบ้านเชื่อใจคุณพ่อมากคุณพ่อ
ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวไม่เคยขาด ดูรักครอบครัวและกลับ
บ้านเกือบทุกวันแต่สิ่งที่เนเห็นมันเหมือนกับเนไม่รู้จัก
พ่อของเนเลย หลายครั้งที่เห็นข้อความแล้วโมโหค่ะ จนทน
ไม่ไหวอยากจะบอกคุณแม่แต่เนก็กลัวค่ะถ้าเนบอกแม่ครอบครัว
เราอาจจะไม่เหมือนเดิม เนไม่กล้าปรึกษาพี่ๆ เพราะพี่ๆก็มอง
คุณพ่อเป็นไอดอลนะคะเนควรแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะพี่อ้อยเน
ควรบอกแม่หรือพี่ๆเนดีไหมและตอนนี้เนยอมรับเลยค่ะพี่ว่า
เนมองพ่อไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เนควรทำยังไงกับความรู้สึก
คิดว่านอกใจเป็นเรื่องธรรมดา การเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติ หลาย
ครั้งที่เราคิดว่าเอ้ยใครๆเขาก็นอกใจกันมันไม่ใช่ไงคะการ
ทำผิดพร้อมกันไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ผิดคนสองคนรักกันนอกใจกัน
ว่าเจ็บแล้วตอนนี้ผลกระทบที่ใหญ่กว่านั้นคือหัวใจของลูก
ค่ะ นอกจากเสียใจคือการเสียความศรัทธาคนที่เป็นฮีโร่ของ
เรามาทั้งชีวิตการทรยศหัวใจภรรยาหรือสามียังไม่เท่าทรยศ
หัวใจของลูกที่มีพ่อและแม่เป็นตำราเล่มใหญ่ในการใช้ชีวิต
นะคะต่อให้หลายๆคนชอบพูดว่าเฮ้ยในเรื่องของผู้ใหญ่ แต่อย่าลืม
นะคะหัวใจของเด็กก็เจ็บเป็นพ่อนอกใจก็เหมือนกับถูกคนที่
เรารักอะถูกแย่งไปอะค่ะและไม่เท่าไหร่คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เจ็บ
กว่านั้นคือเขารู้ว่าคนที่เสียใจที่สุดคือแม่และแม่คือหัว
ใจของลูกทุกคนแม่เจ็บหัวใจลูกๆก็เจ็บไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ
เนบอกว่าถ้าบอกแม่ครอบครัวของเราอาจไม่เหมือนเดิมก็ต้อง
ยอมรับก่อนนะคะว่าต่อให้น้องเงียบก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเหมือน
เดิมเพราะว่าตอนนี้พ่อที่ซื่อสัตย์คนเดิมหายไปแล้วน้องต้องตั้ง
สติอายุยี่สิบสองแล้วค่ะหนูมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอต้องยอมรับว่า
ความเหมือนเดิมในโลกนี้ไม่มีจริงนะคะแค่มันเคลื่อนตัวไปทาง
ไหนเท่านั้นเองสิ่งที่เนรู้และเห็น ไม่รู้สิทำไมไม่รู้พี่
กลับรู้สึกว่าหรือว่าคุณแม่รู้ ท่านเป็นสามีภรรยากันมา
ก่อนเราเกิดด้วยซ้ำแต่ท่านเนี่ยอาจทำเป็นไม่รู้เพื่อจะได้
ดูแลหัวใจลูกๆเช่นกันหรือเปล่า ถ้าเนยังตั้งสติไหวนะวัน
สักวันลองคุยกับคุณพ่อดีไหมคะก็ถามไถ่กันนะคะอาคุณ
พวกเราลำบากมากไหมคุณพ่อล่ะรู้สึกเหนื่อยไหมกับการที่ต้อง
ดูแลพวกเรามาโดยตลอดหนูให้กำลังใจพ่อนะคะพอดีว่าหนู
มีเรื่องอยากรู้อะค่ะค่อยๆคุยใจเย็นๆไปเรื่อยๆคือตอน
ดึกที่หนูตื่นขึ้นมาหรือบางวันหนูยังไม่ได้นอนเลย
หนูเห็นคุณพ่อนอนดึกมากอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
คุณพ่อเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่าไม่อยากให้คุณพ่อนอนน้อยนะ
ค่อยๆสื่อสารกันไป อยากรู้จังเลยอะค่ะว่าคุณพ่อจะตอบ
ว่าอะไรและตอบในอารมณ์ไหนด้วย หรือแม้แต่หนูดีใจมาก
เลยนะคะพ่อที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากอะไรครอบครัวเราก็ยัง
อบอุ่นเพราะว่าหนูมีคุณพ่อที่ไม่เคยทำให้พวกเราเสียใจ
เลยอะหนูจะเป็นลูกที่ไม่ทำให้คุณพ่อเสียใจเช่นกันนะ
คะ สื่อสารทางบวกค่ะ หยอดถามไปเรื่อยๆ ถ้าในที่สุดแล้ว
ถามขนาดนี้แล้วคุณพ่อยังคงไม่หยุด คราวนี้อาจจะต้อง
เปิดใจคุยกันให้ชัดมากขึ้นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ
อะไร พ่อพร้อมทำร้ายหัวใจแม่และหัวใจพวกเราแล้วหรือคะ
พ่อมีปัญหาอะไรตรงไหนอึดอัดคับข้องใจจนต้องไปหาที่
ระบายกับคนอื่นหรือเปล่า ลองคุยให้หนูฟังได้นะ ถ้าน้องคุย
ก็แล้วถามก็แล้วทุกอย่างยังคงเดินหน้าต่อไป คราวนี้พี่
ว่าเนต้องคุยกับพี่ๆเขาโตกว่าเราและเขามีครอบครัวแล้ว
เขาเห็นอะไรต่อมีอะไรมานานกว่าเรา ต่อให้หนูบอกว่าเขามี
พ่อเป็นไอดอลแล้วยังไงอะคะคนที่เป็นไอดอลต้องทำตัวให้
สมกับเป็นคนที่เป็นไอดอลสิเขาได้รับความชื่นชมจากคนเป็น
ลูกนะไม่ใช่ไอดอลมีความผิดและปกปิดเอาไว้เพราะว่ากลัวคน
ที่รักเราจะรู้ความจริงและสูญเสียความเป็นไอดอลไม่ใช่ค่ะ
ความจริงคือความจริงไม่ใช่หลอกลวงสร้างภาพที่ดีทั้งที่ข้าง
ในไม่ใช่เลย แล้วลองฟังมุมของพี่ๆดูเผื่อเขาอาจจะเป็นอีก
หนึ่งพลังในการดึงหัวใจคุณพ่อกลับมาทำในสิ่งที่ถูกที่
ควร แต่ถ้ายังดึงไม่ไหว คราวนี้ค่อยๆประคองหัวใจคุณแม่ค่ะ
เพราะในที่สุดนะต่อให้หนีความจริงแทบตายสุดท้ายความจริงก็
ตามหาเราเจออยู่ดีค่ะ วันที่คุณแม่รับรู้ เราก็อยู่ข้างๆ
แม่ ไม่เป็นไรนะแม่นะ ลูกๆไหว ดีกว่าที่วันหนึ่งคุณแม่มารู้
ความจริงพร้อมสิ่งที่ทำให้ยากกว่าและทำใจยากที่สุดเลยของ
คุณแม่คือลูกน่ะรู้มาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่จะมองว่ากลายเป็นลูกๆร่วมมือกับพ่อเพื่อหลอกแม่นะคะ เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่เข้าใจ
เติบโตเป็นผู้ใหญ่คือการเรียนรู้วิธีปรับตัวปรับใจ
รับให้ไหวกับสิ่งที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อน
หนึ่งหนูคงเข้าใจแหละว่าความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะ
แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรายังเป็นครอบครัวเดียวกัน
ต่อให้มองคนละอย่างขอให้เรายังอยู่ข้างกัน
คุณแม่จะไหวหรือไม่ไหว ลูกต้องตั้งหลักให้ได้ค่ะ
เผื่อเป็นที่พึ่งพิงหัวใจให้แม่ด้วย
ถ้าพ่อยังคงทำเรื่องแย่ต่อไป
เรายังคงเป็นพ่อลูกที่ผูกพันนะคะ
แต่เรื่องไหนรับกันไม่ได้ก็ต้องบอกกัน

แต่อยู่ที่ว่าเขาคิดทำอะไรต่อให้มันถูกหรือเปล่า
นอกใจใครก็ทำเป็นค่ะ แต่ทำไมแม่ไม่ทำอะ
แม่ยังคงคิดถึงหัวใจลูกและหัวใจสามีแต่พ่อกลับทำ

พ่อกล้าทำร้ายหัวใจทุกคนที่รักพ่อแบบนี้จริงหรือเปล่า
ผู้หญิงที่พ่อคุยด้วยพ่อคุยด้วยความรักสนุก

พ่อยังมีความสุขอยู่ไหม ตอนนี้ต้องวัดใจกันไปเลย
เงินทองที่หามาแต่ละบาทแต่ละสตางค์

เราไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นหลอกพ่อเราอยู่หรือเปล่า
ถ้าอยู่ใกล้จะกอดน้องเนแน่นนะ

ค่อยประคองหัวใจตัวเองและหัวใจแม่

แค่ทำความเข้าใจว่าทุกคนคือคนธรรมดา
ที่รักได้เจ็บเป็นและมีโอกาสผิดพลาด

เผลอตอนนี้หนูแทบจะเป็นหลักด้วยซ้ำ
ในการประคองหัวใจคนในครอบครัว

แค่ต้องใช้สติเท่านั้นเองนะคะ
นะ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้กับครอบครัวใคร

เป็นปัญหาอันดับต้นของคนที่มีความรัก

มีคนเยอะมากที่เพลี่ยงพล้ำ

ไม่อยากให้มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเลยค่ะ
หัวใจของสามีหรือภรรยาที่คนข้างนอกใจ

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา

เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใครไปด้วยกัน
ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

ใน ยูทูบ ของไทยรัฐ พอดบีน
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะดูแลสุขภาพด้วย
วันที่เราจะต้องสู้กับฝนอีกสักตั้ง
วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร